กินเบอร์เกอร์แบบบ้านๆ คือเบอร์เกอร์อินเตอร์แล้วนะ
แต่มีความบ้านด้วย เป็นยังไงไปยังไง
ยังไงฮะเพราะว่าร้านนี้เนี่ยนะถึงแม้ว่าเขาจะขายบ้าน
ริมถนนริมข้างทางเป็นแบบสตรีทฟู้ดก็ตามแต่ว่ารายได้ของเขา
ไม่บ้านนะคะคุณวันหนึ่งเป็นหมื่นเลยล่ะค่ะ โอ้โหแบบนี้ก็เรียกว่าขายเบอร์เกอร์สร้างบ้านกันแล้วครับ
ถูกต้องแล้วหน้าตาน่ากินนะคุณนะดูสิผักเผือกมาแน่นเลยนะคะ
ชอบซ้อนนะล้นทะลักเลย มาแบบโอ้เต็มอะคุณเครื่องแน่นจริงนะคะ
นี่คือแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็ขายกันแบบง่ายบ้านอย่างที่บอกนี่แหละ
อยู่บริเวณริมฟุตบาทถนนสายตือเบาะเบอร์เซ่ง
เขตเทศบาลเมืองสเตงนอกอำเภอเมืองจังหวัดยาลานะคะ
ภายใต้ชื่อร้านเบอร์เกอร์ไนท์ เบอร์เกอร์ไนท์
ขายตอนกลางคืนใช่ไหม ถูกต้องแล้วนี่ค่ะ
ร้านนี้ค่ะเจ้าของร้านคือนายสุไลหมานมามุเจ้าของร้านวัยยี่สิบแปดปี
ก็เล่าให้เราฟังด้วยว่าเปิดขายเบอร์เกอร์แบบนี้ทุกวันเลย

แต่ว่ากลางคืนจะขายดีเป็นพิเศษ
โดยเฉพาะ สี่ห้า ทุ่มเนี่ยก็จะมีลูกค้าแวะเวียนมาเป็นจำนวนมาก
เบอร์เกอร์ก็มีทั้งเบอร์เกอร์เนื้อวัวเนื้อไก่แล้วก็กุ้งนะคะ
แล้วก็จะเป็นเมนูที่ขายดีมากเลย
ลูกค้าติดอกติดใจกันมากเพราะว่าการบริการที่ทันใจ
ลิ้นคุณเป็นอะไรฮะดูมันห่อเหลือเกิน
ก็กินเบอร์เกอร์ไงเราต้องดูแบบอินเตอร์ขึ้นมาหน่อย

ต้องนี่แหละคือวัตถุดิบของเขาเนี่ยสดสะอาดใหม่ทุกวันค่ะ
เอาล่ะน้องใบตองครับเห็นแบบนี้อยากทานจังเลย
ราคาแพงไหม ไม่แพงคุณคือร้านนี้เปิดบริการทุกวัน
ไม่มีวันหยุดมาดูกันถ้าคุณอยากทานเบอร์เกอร์ไก่ ยี่สิบห้า บาท
เบอร์เกอร์ปลาสามสิบบาทแต่ถ้าว่าเป็นเบอร์เกอร์เนื้อกุ้ง
ก็สามสิบบาทเหมือนกัน และ ถูกมาก
เนื้อวัวหลายคนชอบทาน ยี่สิบห้า บาท

ก็จะเป็นเบอร์เกอร์ไข่หรือว่าเด็กอาจจะชอบ

แพงนะคะแล้วก็ดูการรายได้

ต่อวันนะคิดเป็นเงินก็ประมาณ
ไม่มากเท่าไหร่ เก้าพัน ถึง

เป็นหมื่นเกือบหมื่นอะหมื่นหมื่น
วันหนึ่งรายได้เป็นหมื่นนี่ก็คือแบบ
หากลบอะไรต้นทุนแล้วกำไร

เหลืออยู่ สร้างบ้านได้อะค่ะคุณอย่างที่บอกกัน เบอร์เกอร์เนี่ยหลายๆคนมองว่ามัน
เป็นอาหารแบบจังก์ฟูด ใช่ไหม แต่ว่าร้านนี้เขาอย่างที่ผมบอกมันแตก ต่างเขาทำสดตรงนั้นเลยแล้ว ผักเนี่ยเย่ อะจริงๆ เออแล้วทานเนี่ยเอาเป็นว่าถ้าทาน จังก์ ฟูด แต่ว่ามันมีประโยชน์เหมือนกันนะคุณ ค่ะ ใช อืม ค่ะ อืม

ไม่มีเวลามานั่งทานเป็นกิจจัดลักษณะ
ซื้อพกไปทานก็สะดวกดี

แบบประจำด้วยนะคะส่วนลูกค้าขาจร
ที่สนใจก็ลองแวะเวียนไปชิมกันได้

บ้านในราคาสบายกระเป๋าจ้า